แน่นอนเวลาจะมีคนเสียชีวิต

ญาติพี่น้องคนนี้เขาบอกว่าเขาตาย

ว่าตอนเขาตายอย่าเศร้านะ

ถึงแม้ว่าในใจคนที่มาร่วมงานจะเศร้าอะนะ
ก็ญาติตายแต่เขาสั่งเอาไว้ว่าอย่าเศร้า

เป็นงานศพของในเสาสุกเกษมวัยเจ็ดสิบสามปี

งานศพที่เห็นก็จัดขึ้นที่วัดอรุณธรรมเจดีที่สุพรรณบุรีเมื่อวานนะครับ
ซึ่งญาติของผู้ตายเล่าให้ฟังนะคะว่า

งานศพของฉันต้องจัดแบบรื่นเริงนะ
อย่ามาเศร้าโศกเสียใจเด็ดขาด
โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันเผาเนี่ยยิ่งต้องรื่นเริงเลย
จ้างคณะกลองยาวหรือแตรวงก็ได้
มาร่วมขบวนแห่ศพไปที่วัดเลย
ญาติก็เลยจัดงานศพให้ตามประสงค์สุดท้ายของผู้ตายเนี่ยแหละค่ะ

มันก็ไม่ได้มีคนจะมารื่อเริงอะไรได้ทุกคนนะฮะ

คือต้องบอกว่าเป็นความต้องการสุดท้ายของผู้ตาย
ที่อยากจะให้คนที่อยู่ต่อเนี่ย

ไม่อยากที่จะให้เศร้าศกเสียใจกับการจากไปของเขา
ก็ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายก็ว่าได้เหมือนกันนะคะ